มนูที่จากจากพ่อ ค่ะ

นูจากคุณยาย จากคุณ คุณยาย

ข้าวผัดก่อน อ่า นะอันนี้คือ ทวดของทวด

ลูก อันนี้ นิโกร

นี่โกลใช่ไหม

อันนี้คืออันนี้คืออันนี้คือ
ร่อยที่สุดเลย มัน
ยังไงนะ โอ้ตายตายตาย
ตายตายยุ้ยเอ้ย เป็นมากอะ น้ำพริกน้ำ
ปลาสักนิดไหม ต้องหน่อยนะอร่อยและขอบอกเลยว่าอันนี้อร่อยมากพี่เอกพอแล้วลูก เป็นยังไงคะ ต้องอืมอร่อยนะ
อร่อยมาก อร่อยไหมลูกสาวอร่อยไหมคะ อร่อยมากไหมคะ ที่สุดตาย ที่สุด

มีเช็ด พิมพ์ครับ
สวยไหม เด็กไม่โกหก ปลาสวยไหมคะ
ไม่มีโกหก ลุงหล่อไหม เนี่ย

พวกนี้ ขอว่ายน้ำก็พอแล้วค่ะ

โอเคไหม อ่า

ว่า วิธีการมันไม่มันไม่สำคัญเท่ากับ ผลของมันถูกไหม
เอาเป็นว่า ลูกทานได้ก็โอเคแล้วเราก็ happy แล้ว รสชาติใช่ไหม
เราก็ สามารถที่ จะทำให้ ลูกเราได้ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว ตักให้ค่ะ

อาจจะไม่ได้สวยงามเหมือนป๊าป๊าเขาแต่

อร่อยมาก คำใหญ่ไป
ใหญ่ไหมโอ้โหแต่ก็สบายมาก อะ อย่าอย่าโดนลิ้นเลยลูก แล้ว เอาบ ดอง
อยู่เป็นมากลูกสาว
โอ๊ยตายฉันปวดหัว โอ้ อร่อย เกิเคี้ยวเคี้ยวก่อน

จริงเดี๋ยวพี่ฮายตักอันนี้พี่ เอกหน่อยเดี๋ยวพี่อยากกินอีก จ้ะ

วันนี้มีความสุขไหมยุ้ยได้ทำกับข้าวให้ลูกทาน
มากค่ะ มีความสุขไปพร้อมกับความตื่นเต้น
เราได้ทำอะไรด้วยตัวเองให้ลูกเนี่ยมันมีความสุขมากอ่า
เทียบตั้งแต่เรื่องของการอาบน้ำลูกครั้งแรก อืม
มันไม่มีอะไรที่แบบเราทำเป็นมาตั้งแต่เกิดอะ

ไอ้นี้กลัวไหมคือพี่เป็นคนที่แบบว่าพอเด็กตัวอ่อนเนี่ย

แล้วพี่จะไม่รู้จะเอาคอไว้ตรงไหนไม่รู้จะอุ้มยังไงพี่ทำไม่ถูกเลย
โด่งไม่โด่งก็กลัวกลัวลูกหล่นเหมือนกันค่ะ แต่คือกลัว อืม
มากค่ะกลัวมากค่ะแต่ว่าคือพอด้วยความเป็นลูกเราเราก็จะแบบ ประคองถนอมทุก อย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถนอมอืม
ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องแบบค่อยๆเริ่มอะไรเงี้ยค่ะ
อันนี้ก็เหมือนกันมันก็เหมือนกับว่าเราก็ไม่ได้เป็นมาก่อนอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็พยายาม
แต่ว่าเนื่องจากว่าเราไม่ได้ทำบ่อยมันก็เลยยังไม่แบบไม่ชินไม่ มั่นใจ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืมอืม
ใช้คำว่าเก้ๆกังๆก็ได้ นะ ใช่ ค่ะ
แต่ทุกอย่างถ้าเราทำเรื่อยๆมันจะเกิดความชินไปเองเนาะ น้องเบม ค่ะ
บีมโตแล้วน้องบีมจะทำอะไรให้คุณแม่ทาน อืม
ทำไข่โตค่ะ ไข ฮะ หืม

นี่เขาไปเอามาจากไหนเนี่ยหนู
คือทุกอย่างมาจากป๊าป๊าเขาอะค่ะป๊าป๊าเขา ชอบทำก๋วยเตี๋ อืม
ยวชอบแบบ เอ่อเหมือนแบบเวลามีเส้นแล้วก็มีเครื่องแบบให้เขาเลือก ใส่นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยอ๋ อ
เขาก็จะรู้สึกสนุก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ม

เป็นเด็กที่กินผักดีมากเลยนะหนู
ทานค่ะคือตั้งแต่เล็กๆที่ยุ้ยทำให้เขาเองเนี่ย
ก็คือยุ้ยก็จะแบบเอาผักปั่น

แล้วพอเขาเริ่มโตขึ้นมาหน่อยทุกอย่างก็จะถูกหั่นเล็กๆเล็ก อื
แล้วก็ผัดลงไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะก็จะยังไม่ค่อยเท่าไหร่ อืม

ตอนนี้เนาะครอบครัวมีพ่อมีแม่มีลูก
นี่คือโลกมนุษย์ที่สมบูรณ์ที่สุด

โฟกัสมากับโฟกัสมาที่ลูกมากกว่าด้วยซ้
ที่คุณพ่อเขาด้วยคือพยายามทำให้ทุกอย่างมันค่ะ

หมดเลยนะ แชร์ ให้ลูก แชร์ให้ ครอบครัว แชร์ให้ พ่อ ใช่ ค่ะ ใช่ ค่ะใช่ใช่ อันนี้ยุ้ยพูดถูกนะ บางที เราทำให้แต่ลูกไม่ทำให้พ่อเลยนี่ก็ยุ่งกันนะ ใช่ ก็ เลยแต่ว่าโชคดีว่าอย่างที่บอกว่าบ้านเราก็มีกันแค่นี้เพราะ ฉะนั้นเนี่ยมันจะได้ใช้เวลา อยู่ด้วยกันน่ะบ่อยค่อนข้างที่จะแบบบ่อยอะไรอย่างเงี้ยคนอยู่อือ หือ อืม อืม
น้องพิมพ์ขา ป้าถามจริงๆเลยนะน้องพิมพ์ตอบตรงๆนะว่าอาหารเนี่ยระหว่างป้าป้ากับคุณแม่ใครทำอร่อยกว่ากัน
เห็นไหมเขาฉลาดเขารู้เขาอยู่กับใครแต่เขาจะบอกป้าป้าเอ๊ะป้าป้าไม่ได้อยู่ตรงนี้ พูดเลยลูกไม่ต้องแคร์ ใครทำอะไรกว่ากันคะ
กระซิบมีกระซิบเบาๆ เด็กสำลัก
เอาละตอนนี้อิ่มแล้วน้องฟิล์มเดี๋ยวเราไปทานขนมหวาน

วด เต ย ขนม แห้ง

ดีกว่า ไปไปไป

ขนมเครื่องแคงกินไหมลูกสาวกินไหม
กินค่ะลูกสาวกิน

คลองแคลงมันคงแบบว่าอยู่ไม่สุข
กว่ามันอยู่เงี้ย

ของคุณยายถ้วน

ของคุณยายถ้วน

ไงคะ ดีหนูไม่ไม่ชอบหวานนะ อร่อยมาก

แป้ง มัน

พอสมควร อืม อืม จำ Many.

ของคุณยายถ้วน

จริงแล้วเธอโอ้ตายแล วพอ้แล้วค่ะ

ลอยให้ทาน ทาน แต่ซดแต่กะทิ

ป๊าป๊าทำอะ โอ้ นี่ ป้าป้า ใช่ค่ะ ชอบ

คงรู้อะ ว่ายุ้ยเก่งเรื่องอาหาร เขา ก็เลยต้องเข้าครัว อืม ใช่ เขาก็เลยเขาก็เลย

นะ อืม อ่า วันนี้ยุ้ย

ก่งเหมือนป๊าป๊าเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะยุ้ยก็เลย แบบ อืมชอบ ครอบครัวกับลูกอืม เขาใช่ว่านี่คือความอืม

ความ เขาไม่ค่อยได้เข้า เข้า เวลา ปลาปลาก็เข้าครัว

เลย เออเดี๋ยวเขาก็เป็นเองเนี่ย แล้ว อะ

ก็เลยไม่เคยไม่เคย

อย่างนี้อะไรเงี้ยไม่ไม่เคยคือนักเลงจริงๆอะไร เงี้ยค่ะ อื ม คือแล้วแม่

เก่งลูก คุณแม่ ขนมอะไรลูก ขนมเก่ง
ซื้อให้ถูกสิ ซื้อ คุณแม่ทำอะไร

เก่ง น่าสอนหนูเก่ง สอนหนู เก่ง สอน เก่งสอนหนู

บุญคุณโทษ อ๋อ ค่ะ

นเอ่อเอาละ แม่ลู

กันแบบนี้ นี่ แล้ว นี่แบบนี้แบบนี้แบบนี้ เออน่า รัก

กโอ้โหโน้คอเลยนี่คอด้วย แน่นเหนียวกว่าเราอีก โอ้ย

เราเอามั้ง โอ้จะเป็นลม อุ้ย เอาละ

ขอบคุณค่ะ กลับมาพบ

นะคะทุกวันอาทิตย์ห้าโมง

โมงเย็นทางช่องไทยรัฐทีวีแห่งนี้ค่ะ
นะครับ วันนี้เวลาหมดแล้ว

เกือบ คือเลยครึ่งอะ อร่อยค่ะ

เต็มมากอะ สวัสดีครับ สวัสดีครั บ นั่งเลยลูกค่ะสวัสดีค่ะ เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ ลูกเชิญเลยเลยเลยเลย แม่สวัส ดี แม่ยัง เออ เออ สวัสดีสวัสดี พี่ ฮายพี่ฮาย พี่ฮายพี่ฮาย เชิญค่ะ แม่ แ ม่นั่งนี่ใช่ไหม อ่าโอ เคไปแม่นั่งนี่

เราเคี้ยวแล้วเหมือนมันเด้งใส่เหงือกเรานะ

ปลาดอยทำถือว่าผ่านนะ หนู ผ่านผ่าน ผ่าน เออเออไม่ต้องไปโน่นเอานี่ก่อน โน่ โน่โน่โน่โน่เหงื่อแตก